ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นฝันบอกเหตุหรือเปล่านะคะ
เกิดขึ้นที่อายุทยาค่ะครับลูกสาวเนี่ยนะคะ
อยู่อยู่นอนอยู่แล้วก็ฝันฝันไม่ดีอะค่ะแล้วพ่อเนี่ยอยู่ที่บ้านคนเดียว
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพ่อว่าพ่อฝันไม่ดีเลยระวังตัวด้วยนะ
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่าพูดจบปุ๊บเสียงดังโครมดังเข้าบ้านเลย
ลูกพ่วงของรถบรรทุกพ่วงค่ะมันหลุดออกมาแล้วมันก็กระเด็นไปกระแทกบ้าน
ยับเยินไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตรงแยกหัวเวียง
ถนนเสนาผักไห่ในตำบลหัวเวียงนะคะ โดยรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยนะคะ
ทำลูกพ่วงหลุดคุณผู้ชมดูสิลูกพ่วงเนี่ยไม่เล็กเลยนะ
ตัวรถอะเล็กกว่าลูกพ่วงเยอะลูกพ่วงมันหลุดออกมาแล้วก็ไปพุ่งชนร้านค้าขาย
ของฝากและบ้านเรือนประชาชนรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างทาง
แล้วก็พลิกตะแคงเท้งเต้อยู่แบบนี้
นี่คือนายเยื้อนพิญกิจวัยหกสิบแปดปีเจ้าของบ้านนะคะ

เดินออกมาจากบ้านข้ามไปฝั่งถนนอีกฝั่งนึงได้แค่ห้านาที
ซึ่งตอนนั้นลูกสาวโทรศัพท์มาบอกว่าให้ระวังตัวนะ
เพราะลูกสาวฝันว่าขับรถชนคนตายสองคน
ยังไม่ทันวางสายเลยค่ะพอลูกพูดจบเท่านั้นแหละ
พ่วงสิบแปดล้อคันนี้ค่ะก็ขับสายไปมา
แล้วลูกพ่วงเนี่ยมันแซงตัวแม่คือแซงหน้ารถขึ้นมา
แล้วก็ชนกับร้านค้าและบ้านของเขาจนหาบ้านไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้

มันทับไปเลยอะนะ อืม เออ
ตอนที่พวกหลุดลุงอยู่ในบ้านป่ะอยู่นู่นฝั่งนู้นอ๋อข้ามไปฝั่งนู้น
ออกไปนานยัง แล้วก็ได้ยินเสียงเลยเหรอ? ไม่ถึงห้านาที
ก็ยืนคุยโทรศัพท์เห็นมันนึกว่ามันแซงมาเห็นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
มันก็พุ่งเข้านี่เลย คุยโทรศัพท์ได้สองคำยังไม่ทันรู้เรื่อง คุยไปบอกว่าลูกสะใภ้ว่าลูกชายมันฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์ชนเขาตายสองคน แล้วก็ไปบอก
ให้ลูกสะพ้ายระวังไงล่ะยังไม่ทันขาดคำเลย ด้านนายประสิทธิ์คำชูวัยสามสิบปีคนขับรถบรรทุกก็เล่านะ
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุค่ะอยู่ตัวพ่วงมันหลุดออกมาค่ะ

เขาบอกว่าเคราะห์ดีมากจริงนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เลย
ครับ คงต้องขอบคุณลูกสาวใช่ไหมนะฮะ อ๋อแล้วตอนตอนเกิดเหตุมันเป็นยังไงพี่ ก็ขี่มาดีๆเนี่ยแหละครับมันเลยหลุดหลุดยังไงไม่รู้ครับก็เลยมันหลุดมาเสียการทรงตัวมาก็หลุดจากแม่มา อ๋อมารู้ทีนึงก็เข้าไปแล้วได้ยินเสียงเขา
ยังไงไม่รู้มันหลุดออกมาต้องตรวจสอบกันดีนะคะ
คนที่ทำหน้าที่ในการขับรถพ่วงรถบรรทุกอะไรเหล่านี้เนี่ย
จะเป็นรถกระบะรถพ่วงรถเล็กรถใหญ่ก็ดีตรวจสอบหน่อย
ล็อกที่ล็อกมันแน่นหรือยังมันรัดกลุ่มหรือยังนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจเขาคาดการณ์ว่า
สลักที่มันเป็นตัวล็อกตัวเกี่ยวระหว่างลูกพ่วงกับตัวแม่เนี่ย